มาต่ออีกหนึ่งข่าวดีกว่าไม่อยากจะดิ้นอย่ามาถิ่นนี้

พาไปดูความเก่าของรุ่นใหญ่เขาหน่อยแถววังบูรพา
เออต้องมาดิ้นกันให้สุดจริงนะคะ
จิโกจิกีรุ่นเก่าทั้งตีจีรศักดิ์พี่เมาสุดา

แม่เมาชมพูฟุตตี้แล้วก็อีกมากมายค่ะ
มามอบความสนุกผ่านเสียงเพลงดังเพลงฮิตติดชาร์ตในยุคนั้นค่ะ
โดยเอลวิสเมืองไทยค่ะพี่ตีจีรศักดิ์และเมธินีอ่วมเจริญเจ้าของฉายาหน่อยเบรนดาลี
นี่ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากอะไร
เป็นตัวแทนศิลปินมาเชิญชวนแฟนเพลงถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่าไปมันกันได้ไปเก๋ากันได้ห้าสิงหาคมนี้นะคะที่
ศาลาเฉลิมกรุง ฟังชื่อจัดคอนเสิร์ตแล้วเก๋าออกจริง นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม

แฟนเพลงนะที่เป็นห่วงเรื่องสุขภาพของเหล่านักร้องรุ่นเก่าทั้งหลาย
บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเป็นลมกลางเวทีงานนี้ไม่ต้องห่วงค่ะ
การันตีความฟิตของตัวเองมาฝากที่สำคัญรถพยาบาลน่าจะสแตนบายรอด้วยอะไปฟังจ้า

เราจะฟิตครับจะซุ่มฟิต ออกกำลังกายเพื่อจะมา
วันที่ห้าเนี่ยนะครับทุกคนจะออกมาเต็มที่
ทุกคนตั้งใจที่จะที่จะมารอวันนี้ปีหนึ่งมีครั้งเดียวมากันค่ะมากันเยอะนะคะ
Well, it's one for the money, two for sure. She get ready now, go can't go, what don't you? Step on my blue suede shoe. Well, you can do anything, but off on my blue suede shoe. คือถ้าไม่เกรงใจชุดกระโปรงวันนี้ดิฉันก็จะขอซะหน่อยแล้วนะ เออ
คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะแล้วแต่ละคนเนี่ยซักซ้อมกันมาเป็นอย่างดีนะคะ
โดยเฉพาะเชอรี่เธอเนี่ยเตรียมไป
คุณก็ส่งไม่ดูเพื่อนเลยไม่ถามเพื่อนเลย
ตอนเช้ายังไม่พอใช่ไหมกับพี่แจ๊กกะลีนเออนะคะ
เป็นแฟนค่ะรุ่นยุคหกสิบเลยนะ
ห้าสิงหาคมนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะสนุกกันแน่นอนนะคะ
เออนะคะก็ไปแต้วกันได้นะคุณผู้ชม